คุณผู้ชมคะเป็นเรื่องราวความรักที่ไม่ลงตัวเท่าไหร่
แต่มันลามออกมาในชีวิตจริงนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขามีแฟนแล้วเขาก็เลิกกับแฟนไป
แล้วก็มามีแฟนคนใหม่ก็อยู่กินกันเป็นแบบสามีภรรยาเลยนะคะ
คนเก่าเนี่ยเลิกไปได้ประมาณสองปีแล้วนะนานแล้ว
แต่เหมือนศึกระหว่างสองหญิงสาวเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่อย
คือมีการโพสต์ประชดประชันด่าทอกันในเฟซบุ๊กอะค่ะ
คนเก่าด่าคนใหม่คนใหม่ก็ด่าคนเก่าด่ากันไปด่ากันมาแบบนั้น
จนกระทั่งมีวันหนึ่งค่ะคนเก่าแฟนเก่าเนี่ยทนไม่ไหว
โดนแฟนใหม่ด่าขับรถเก๋งมาที่หน้าบ้านนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายชายอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเลยนะเพราะว่าเขากำลังจะออกไปนอกบ้านกัน
ฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยลงจากรถมานี่คือถือปืนชูมาเลยค่ะ
แล้วกระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านที่มีแฟนใหม่อยู่รัวเข้าไปเลยเนี่ยรถ
รถกระจกประตูบ้านแตกหมดเลยกระสุนไปโดนหน้าแข้งแฟนใหม่หนึ่งนัด
บาดเจ็บเลยนะคะ นี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพแหละ
กระจกหลังด้านซ้ายรถยนต์ถูกยิงเป็นรูเบอร์เรอเลยประตูกระจกหน้าบ้านก็มีรอยกระสุนยิงใส่หนึ่งรู
มีปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม ตกอยู่ที่หน้าบ้าน ห้า ปลอก มีหัวกระสุน สาม หัวด้วยกัน
ผู้บาดเจ็บคือนางรุ่งฤดีปลื้มทรัพย์เจริญวัยสามสิบห้าปีนะคะถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าแข้ง
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนาแล้ว
เราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวไทยรัฐทีวีไป พูดคุยกับ ฝ่ายชายสามีของคนที่บาดเจ็บ
แล้วก็เป็นแฟนเก่าของคนที่เกาะเหตุด้วย นายจิรวุฒิธนารักษ์วานิชอายุสามสิบปี ครับ
นายเจรวุฒิเขาเล่าบอกว่า ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับภรรยากำลังจะออกไปซื้อของข้างนอกพอดี
เขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมารออยู่ที่หน้าบ้านและรอแฟนเดินออกมาเขาก็คร่อมเบาะอยู่
ปรากฏว่าเห็นรถของแฟนเก่านางอาภาพรสุขีวัฒน์วัยยี่สิบแปดปี
แฟนเก่าที่เลิกกันมาสองปีแล้วเนี่ย รถแฟนเก่าขับมาจอดหน้าบ้านแล้วก็เห็นแฟนเก่าเดินถือปืนลงมาเลยค่ะ
เขาเห็นแบบนั้นโอ้โหท่าไม่ดีแล้วล่ะถ้ามาพร้อมกับปืนเนี่ยไม่ได้มาดีแน่
ตะโกนบอกภรรยาเขาอะค่ะนางรุ่งฤดีเนี่ยบอกอย่าออกมาให้อยู่ในบ้าน
แล้วนางอภพรก็เดินตรงเข้ามาชักปืนยิงใส่ประตูกระจกหน้าบ้าน
นายจรวุฒิบรรยายว่ายิงอย่างบ้าคลั่ง
แล้วก็ยิงรถของภรรยาเขาจนกระจกแตก
แล้วมีกระสุนนัดหนึ่งที่มันทะลุเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไปโดนหน้าแข้งซ้ายของภรรยาเขา
ภรรยาเขาก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
นายจิรวุฒิบอกว่าผมพยายามเข้าไปห้ามแล้วนะ

อีกฝ่ายก็วิ่งหนีกลับขึ้นรถแล้วก็ขับหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
ถามนายเจรวุฒิว่าแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นอะ
เลิกกันไปตั้งสองปีแล้วอะทำไมอยู่มายิงกันแบบนี้
เขาบอกว่าน่าจะมาจากที่นางอาภาพรกับนางรุ่งฤดี
คนนี้คือนางอาภพรคนก่อเหตุนะคะ
กับนางรุ่งฤดีแฟนใหม่ของเขาเนี่ยทะเลาะกัน
ทะเลาะกันมานานมากแล้ว ในเฟซบุ๊ก ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นหึงหวงเลิกแล้วไม่เลิกขาดหรือเปล่า

มีการโพสต์ข้อความด่าทอกันไปมาทางเฟซบุ๊ก
ถึงขั้นแจ้งความไปก็หลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ไม่จบนี่คนนี้คือแฟนใหม่
เนี่ยด่ากันไปด่ากันมาบนเฟซบุ๊ก
แจ้งความก่อแล้วเป็นคดีก่อแล้ว
ไม่จบไม่สิ้นสักทียังด่ากันไม่เลิกจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ ตอนแรกเริ่มเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนมาโพสต์ด่าภรรยาผมก่อน อ่าตอนตอนมันขึ้นแจ้งความเขา แล้วแล้วเราลบไหม
ประมาณสองสามรอบนะพี่ ผมก็ไป แจ้งกันไปแจ้งกันมาอย่างเงี้ยก็คือเราก็มีหลักฐานของเราผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยว
ให้แล้วนะ เมื่อกี้ก็คุยกับพ่อไปพ่อเขาก็คุยก็โอเคแล้ว
ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องมาวุ่นวายกันอีก
ปุ๊บเขาบอกกูไม่สน

เขาก็คุยให้จบแล้วไงแล้วต้องการอะไรอีก
กันเลยเหรอเขาฟังไหมเขาพูดกับผมสวนมา
พ่อกูเป็นคนให้ปืนมา พูดกับผมอย่างนี้จริง
แล้วก็แล้วก็ปุ๊บผมก็เลยบอกว่าเขาพูดกับผมมาว่าพ่อให้ปืนมา

ผมคิดว่าเขาน่าจะยิงภรรยาผมเลยแหละนะ
คือเขาจะเอาชีวิตภรรยาผมนะ

ถ้าผมคิดว่าถ้าเขายิงผมก็คงยิงผมไปแล้ว
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายจรุธบอกว่าแม่ของอดีตแฟนเขาอะ
คนเกาะเหตุเนี่ยโทรมาหาเขานะคะประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ
บอกว่าเนี่ยให้เลิกแล้วต่อกันได้ไหมเดี๋ยวแม่จะบอกลูกแม่
เธอก็บอกแฟนใหม่เธอบอกว่าเลิกทะเลาะเลิกด่ากันในเฟซบุ๊คได้แล้ว
เดี๋ยวแม่จะพยายามคุยให้แม่อุตส่าห์โทรมาเจรจาแบบนี้แล้วค่ะ
ครับก็ไม่วายเกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้ทีนี้ไปถามนางรุ่งฤดี
แฟนใหม่ที่ถูกยิงเนี่ยนะคะจนบาดเจ็บเนี่ยก็บอกว่าได้ข่าวว่า
ล่าสุดคู่กรณีเข้ามอบตัวแล้วแต่ได้รับการประกันตัวออกไป
บอกว่าได้ยินแบบนี้นะใจคอไม่ดีเลยรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่คิดเหมือนกันว่าตำรวจจะให้ประกันตัวเพราะว่ารักษณะที่
การก่อเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าตั้งใจมาทำร้ายอะ
ตั้งใจมาเอาชีวิตอยากจะขอความเป็นธรรม
ถามว่าที่ผ่านมาตกลงทะเลาะกันจริงไหมที่ว่าด่ากันในเฟซบุ๊กเนี่ย
บอกจริงทะเลาะกันผ่านเฟซบุ๊คจริง
แจ้งความเป็นคดีความกันก็หลายครั้งแล้วก็ยังไม่จบหรอก
แต่ก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะถึงขั้นคุมสติไม่อยู่มาก่อเหตุแบบนี้
เนี่ยค่ะนี่เป็นจังหวะภาพจากวงจรปิดที่บ้านนะคะเนี่ย
หนุ่มเข้ามาแล้วถือปืนมาแบบนี้เลยไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย
โอ้น่ากลัวนะ อืม
กังวลนะคะกลัวบอกเลยว่ากลัวมากด้วย

เพราะว่าตอนเราอยู่บ้านเขายังบุกมาถึงบ้านได้เลย
แล้วนี่เราอยู่สถานพยาบาลอะ
หน้านี้คือบอกเขาแล้วเราลบให้เขาทุกอย่างแล้วที่เขาต้องการนะคะ
แล้วมันมีอยู่อันที่เขาต้องการอันนี้ที่ว่าเป็นปัญหาประเด็นที่เขาต้องการอะ
คือเราไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับเขาเราคุยคอมเมนต์กับเรากับแฟนของเรา

นะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องเฟสน่ะมันก็ตอบโต้กันไปมาใช่ไหมคะ

อ่าแต่ในโฟสเฟสอันเนี้ยคือเราคุยกับแฟนของเรา อืม
แล้วตัวผู้หญิงน่ะเข้ามาคอมเมนต์เอง อืมครับ
แล้วก็มาลบโพสต์มาลบคอมเมนต์ของตัวเองออกไป อืม
โดยคอมเมนต์ที่เราตอบเขากลับไปน่ะมันลบไม่ได้ อืม
ใช่ไหมคะเพราะเราเป็นคนตอบอ่ามันก็เลยมาเป็นปัญหาตรงนี้
ก็เคยก็คุยดีกับเขามาตลอดพูดต่อหน้าตำรวจมาแล้ว
เขาไปขึ้นลงขึ้นศาลมาหลายรอบแล้ว ก็เนี่ยค่ะไม่จบ
ตีกันในเฟซบุ๊กแล้วก็มาก่อเหตุกันแบบนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกนั้นตกอกตกใจไปตามตามกัน
ค่ะเพราะว่าเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นห้านัดน่ะทีมข่าวเราก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านนะคะ
ที่เขาเห็นเหตุการณ์ด้วยเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักหกโมงเย็นได้
เขาเห็นว่ามีรถเก่งคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้านของผู้บาดเจ็บแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนี้
เดินถือปืนลงมาเลยก่อนยิงเนี่ยเขาก็พูดคุยกันสักพักนึงนะคะ
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้าถึงหกนัดพอเสียงปืนลั่นปุ๊บเขาบอก
ผมไม่อยู่แล้ว อืม วิ่งไปหลบหลังรถก่อนเลย
ตอนแรกเห็นผู้หญิงถือปืนมาในใจก็คิดนะว่าคงไม่กล้ายิงหรอก
ผู้หญิงอะเนาะคงเอามาขู่เฉยแต่ว่าดูท่าทางแล้วเหมือนโมโหมาก
ก็เลยคงตัดสินใจแบบกระหน่ำยิงแบบเลือดขึ้นหน้าจริง
ก็ตอนแรกคิดว่าไม่ยิงหรอกหลังคิดเลยยิงออกมาก็วิ่งแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกภูวดิตคงเพชรผู้กำกับการสพเมืองกาญจนบุรี
ก็รับเรื่องนี้ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็บอกด้วยว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามามอบตัวแล้วอันนี้เป็นคลิปตอนก่อเหตุคุณผู้ชมเนี่ย

ได้ยินเสียงลั่นมาถึงฝั่งข้างเลยนะ
เสียงตะโกงตะโกนด่าโวยวายมาด้วยเลยอะ
อันนี้คือสาเหตุที่เพื่อนบ้านบอกว่าดูท่าทางแล้วคงโมโหมากจริง

แล้วก็ยิงจริงนะคะเจรจาไม่เป็นผลค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกภูวดิตบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมามอบตัวแล้ว
แล้วก็เอาปืนมามอบตัวด้วยช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ดูจากพฤติการแล้วตามหลักกฎหมายนะ

ผู้ก่อเหตุสำนึกผิดแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะหลบหนี
ตำรวจถึงได้พิจารณาให้ประกันตัวออกไปก่อน
แล้วก็จะนัดมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เบื้องต้นจากการสอบถามเจ้าตัวก็สารภาพว่าก่อเหตุจริง
และที่ทำไปก็เพราะว่ามีปากเสียงกันผ่านเฟซบุ๊ก
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปทั้งหมดสี่ข้อหานะคะ

ข้อหาพยายามฆ่าข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการนำอาวุธปืนไปตรวจสอบอีกครั้งด้วยว่า
ปืนกระบอกนี้เป็นของใครถูกกฎหมายหรือเปล่า
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ